คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยค่ะที่บ่อวินศรีราชาชนบุรีโจรใจบาปไม่กลัวเลยนะคะ
ฝาท่อระบายน้ำรอบวัดไปตระเวนขโมยอะค่ะ
ขโมยไปทั้งหมดสิบชิ้นมูลค่าเนี่ยสักประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะ ทิ้งซากไว้แบบนี้นะคะ โอ้โห
นี่คือร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารของฝาท่อระบายน้ำก่อน
แต่ละชิ้นเนี่ยทำด้วยเหล็กความยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
คุณไม่เห็นแล้วใช่ไหมดิฉันเลยต้องบอกแบบนี้ค่ะ

เกลี้ยงเลยพี่เบิร์ตแล้วจะบอกว่าฝาท่อระบายน้ำที่ทำด้วยเหล็กนะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุพระครูประหลัดพิสิทธิ์สุจิตโต

ซึ่งเป็นวัดในที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ให้คณะกรรมการวัดไปแจ้งความที่สพบวินและ
ให้ตำรวจตามไปจับกลุ่มคนร้ายนะคะ
ทางวัดฝากเตือนเลยสำหรับร้านรับซื้อของเก่า

ทางเจ้าอาวาสเตือนไปยังร้านรับซื้อของเก่าถ้า
ถ้าเกิดว่าคนร้ายเอาไปขายที่ร้านท่าน

ท่านต้องรีบแจ้งตำรวจเพราะไม่งั้นแล้ว
ท่านจะโดนข้อหารับซื้อของโจรนะคะ

ต้องให้ช่างมาติดใหม่แบบนี้นะ
กำแพงวัดไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าละอายแก่ใจบ้างหรือไง